จัดการทำความสะอาดโรงเรือนให้ดีนะ
เดี๋ยววันนี้มีลูกค้าจะมาซื้อนมแพ็คนมแพะหลายแกลลอนเลย
เตรียมตัวให้ดีนะจ๊ะ อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาว
รายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
น้องแพะเลี้ยงเอาไว้ในฟาร์มเยอะแยะไปหมดเลย
กำลังนิยมค่ะดื่มนมแพะกันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ
แต่สิ่งที่ต้องนิยมเหมือนกันก็คือการตรวจสอบสภาพอากาศนะคะ
ช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศก็จะมีเรียกว่าหลายฤดูนะคะ
กันจากแผนที่อากาศแล้วก็ภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ
วันนี้ค่ะคุณผู้ชมบริเวณตอนกลางของประเทศ
คือนับตั้งแต่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่าง
รวมถึงภาคใต้ตอนบนเนี่ยก็ยังคงจะมีฝนนะคะ
มีฝนบ้างเล็กน้อยนะคะตกหนักบางพื้นที่นะคะ
ซึ่งก็อาจจะเกิดตกได้เนี่ยประมาณสักร้อยละ
ยี่สิบของพื้นที่นะคะปัจจัยมาจากพื้นที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ย
มีอากาศร้อนหย่อมตัวแอลนี่นะคะยังคงปรากฏอยู่
แล้วก็มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดมาปะทะ
ทำให้เกิดการพบกันของอากาศที่ต่างกันก่อเป็นเมฆฝนนั่นเอง
พื้นที่ตอนกลางที่ว่ามีที่ไหนบ้างดูจากโมเดลนี้จะเห็นเลยนะคะว่า
แถบระยองชนบุรีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลาง
จังหวัดตราดเนี่ยค่ะพื้นที่ในทะเลเนี่ยนะคะ
ขึ้นสีชมพูสีส้มแดงเนี่ยแปลว่าตกค่อนข้างหนักใช้ได้เลยทีเดียวนะคะ
อิทธิพลจากฝนที่ตกในทะเลก็อาจจะส่งผลทำให้บนบกมีลมแรงหน่อย
กรุงเทพมหานครปริมณฑลมีตกปรับปลายเล็กน้อยหรือว่าอาจจะขึ้นมานะคะ
แถบตะวันตกของประเทศจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ราชบุรี
ก็จะมีโอกาสเกิดฝนในช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงหัวค่ำสักหนึ่งทุ่มด้วยนะคะ
แต่ว่าในช่วงนี้อาจจะต้องระวัดระวังเรื่องของอากาศร้อนกันหน่อย
กลางวันเนี่ยร้อนจีร้อนจัดเลยทีเดียวนะคะสุขภาพก็ต้องดูแลกันให้ดีนะคะ
นะคะแน่นอนค่ะพออากาศร้อนพอเข้าสู่หน้าร้อนพายุฤดูร้อนก็พัดมาถล่มนะคะ
พื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาในอำเภอพิมายเราเล่าต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เหมือนกัน
ที่ได้รับอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนนะคะ
ทำให้สภาพอากาศในพื้นที่แปรปรวนอย่างเช้าวานนี้หมอกลงจัดปกคลุมทั่วหมู่บ้านท่าหลวง
หมอกสีขาวลอยต่ำปกคลุมทั่วบริเวณแทบจะไม่เห็นหลังคาบ้านเลยค่ะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหอากาศแบบนี้หนาวจังต้องหยิบเสื้อแขนยาวมาสวมใส่อีกครั้ง
พูดได้เลยว่าเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนสภาพอากาศแปรปรวนอดทนกันหน่อย
แล้วก็ที่สำคัญคือตั้งรับให้ดีเตรียมพร้อมสุขภาพร่างกายและสิ่งปลูกสร้างด้วยนะคะ
ต้องขอย้ำเตือนกันอีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
นอกจากการดูแลสุขภาพป้องกันเรื่องของสภาพอากาศแปรปรวน
ก็คือการเผาต่อสั่งข้าวค่ะอย่าเผาเลยค่ะมีวิธีกำจัดแบบอื่นนะคะ
เพราะว่าถ้าหากเผาแล้วเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อย่างที่เห็นเนี่ยอยู่ที่จังหวัดลบบุรีนะคะ
ชาวบ้านเผาต่อสั่งข้าวในนานริมถนนควันลอยขโมงมาทำให้ทัศนวิสัยไม่ดี
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะรถกระบะพ่อแม่ลูกขับไปพุ่งชนรถใหญ่แบบนี้เลยคุณผู้ชม
ก็เกิดเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาหลายคันนะคะได้รับความเสียหายกันมากมายเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นขอย้ำเตือนการเผาต่อสั่งข้าวเนี่ยทำให้ระบบนิเวศเสีย
สภาพอากาศก็เสียมลพิษก็เกิดอุบัติเหตุก็มาแบบนี้ยังไง
ฝากในการจัดการอย่างอื่นจะดีกว่าด้วยนะคะตอนนี้ค่ะเรื่องของการทำการเกษตร
ล้อมหรือว่าการเลี้ยงสัตว์เพื่อการทำกสิกรรมก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจค่ะปศุสัตว์ก็เป็นเรื่องที่ดียังไงดูแลสุขภาพทั้งตัวคุณเองและสัตว์ด้วยนะคะ

มาเลยค่ะเตรียมพร้อมยัง